ก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนยังจำกันได้ค่ะ ที่พระเจ้าโจ๊กค่ะ หรือว่าคุณโจ๊กโซคูนั่นนะคะ ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ได้ประกาศแยกวงนะคะแยกตัวออกมาจากวงโซคูค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าก็อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น

ใช่เพราะว่าล่าสุดไงคุณโจ๊กเขาปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมานะคะ
ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันยังไงไหนบอกว่าอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น
ก็ไม่วายเจอกระแสเล่นงานเป็นกระแสดราม่าเล่นงานเข้าอย่างจังเลยไปติดตามกันดูค่ะ
การดังแล้วแยกวงผมว่าไม่จริงเพราะว่าตัวผมมีโปรเจกต์ที่อยากจะยุบวงโซคูตั้งแต่
ผมยังไม่เคยเล่นภาพยนตร์ ตอนนั้นมีความทุกข์มากนะฮะแล้วตอนที่เราทุกข์เนี่ย ไม่มีใครเห็น
แล้วเรื่องงานเพลงเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเลิกร้องเพลงแต่ว่า อยากจะทำอีก ในอนาคตให้มันเป็นศิลปะ
ในที่นี้ก็คือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเพื่อนโดยการออกจากแกรมมี่ นะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า ถ้าอยากรวยอยากดังอย่างนั้นจริงเนี่ยผมก็เป็นโจ๊กโซคูล
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกร้องเพลงเพียงแค่อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นเท่านั้น
วงถามถึงเหตุผลที่ให้เมื่อครั้งลาออกจากวงเก่าที่แจ้งเกิด
อธิบายถึงกระบวนการทำวงแบบอินดี้ที่สามารถทำได้ตามสะดวก
ไม่ต้องผ่านระบบการทำงานแบบบริษัทไม่ต้องเข้าประชุม
และสามารถรับงานน้อยหรือมากได้ตามความพอใจ
โดยไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นภาระของใครค่ะ
จะทิ้งท้ายแบบคนอารมณ์ดีตามสไตล์
ว่าขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่มีต่อครอบครัวตอน

เชื่อว่าประเด็นดราม่านี้น่าจะจบไปนะคะ
ออกมาชี้แจงเคลียร์คัดชัดเจนกันไปเรียบร้อยแล้ว
ที่เจอกระแสดราม่าแปลว่าทุกคนยังคงให้ความสนใจอยู่นะ